เป็นปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าพายุงวงช้างนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเราคงจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้บ่อยครั้งขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนี้เองนะครับ
และวันนี้เราจะมาจับตาเรื่องของพายุงวงช้างกันครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้เกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดตรังถึงสามลูก
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าสำหรับพายุงวงช้างนั้น
ก็เกิดจากการที่มีกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นนะครับ
โดยอุณหภูมิภายในก้อนเมฆนั้นเย็นจัดครับ
ทอดตัวไปกลางทะเลหลายกิโลเมตรเลยทีเดียว
ขณะที่น้ำทะเลที่อยู่เบื้องล่างนั้นความลึกประมาณหนึ่งเมตร
กลับมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับจากแสงแดดที่สาดส่องลงมา
จึงทำให้พื้นผิวน้ำทะเลนั้นมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ องศาเซลเซียส
และการเคลื่อนตัวของก้อนเมฆที่มีอุณหภูมิเย็นจัด
ซึ่งเป็นเมฆฝนฟ้าขนองผ่านพื้นผิวน้ำที่ร้อนกว่าแล้วก็มีลมพัดน้อย
จึงทำให้อุณหภูมิความร้อนจากพื้นผิวน้ำทะเลยกตัวขึ้นหมุนวนเป็นเกลียว
แบบทวนเข็มนาฬิกาอย่างรวดเร็วนะครับ
กลายเป็นปรากฏการณ์นาคเล่นน้ำหรือว่าพายุงวงช้างที่ทอดตัวยาวจากฐานเมฆลงมาสู่พื้นทะเลครับ
ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบไปจนถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
เส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่หนึ่งเมตรไปจนถึงสิบเมตร
โดยเคลื่อนตัวอย่างช้าด้วยความเร็วตั้งแต่ สาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กินระยะเวลาสั้นครับตั้งแต่สองนาทีไปจนถึงครึ่งชั่วโมง
และแน่นอนครับถ้าหากมีเรือประมงขนาดเล็กอยู่ในรัศมี สิบ ไปจนถึง สามสิบ กิโลเมตรเนี่ยนะครับ
ก็จะสามารถสร้างความเสียหายทำให้เรืออับปางจมลงทะเลได้อย่างสบายแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้แน่นอนครับถ้าหากเกิดขึ้นแล้วไม่มีการเตรียมพร้อมรับมือก็สามารถให้จะสร้างความสูญเสียเกิดขึ้นได้
และนอกจากเรื่องของพายุงวงช้างแล้วเรื่องของฝนครับแน่นอน ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องเพราะว่าฝนนั้นมีปริมาณค่อนข้างมากนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆซึ่งเป็นกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
กลุ่มเมฆฝนเหล่านี้ครับขณะนี้เองก็มีกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนนั้นหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มความชื้นเหล่านี้เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับและแน่นอนครับความชื้นเหล่านี้นั้นหากมีการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองจนอิ่มตัวก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกลงมาในเมืองไทยของเราครับโดยตอนนี้เองจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับจากการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้ไปจนถึงสองทุ่มของคืนวัน
นี้ก็พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกสะสมมากๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกจุดสีเหลืองๆที่คุณผู้ชมปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีหลายจุดเลยทีเดียวพื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเจอน้ำท่วมได้นะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพังงาจังหวัดระนองจังหวัดตราดจังหวัดกาญจนบุรี
จากเรื่องของฝนแล้วท้องทะเลคลื่นบริเวณฝั่งอันดามันนั้นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับในขณะที่ฝั่งอ่าวไทยไว้วางใจไม่ได้ครับห่างจากฝั่งครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างออกไปเนี่ยนะครับคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือในระยะนี้โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษคลื่นที่สูงแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความสูญ
ก็อันตรายได้ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ